ก่อนหน้านี้งานหดงานหายคุณว่าไหม
ไม่ค่อยเห็นผ่านทางหน้าจอสักเท่าไหร่

ขอทุ่มเทเวลาให้กับการทำงานแบบจริงจัง

มีลูกน้อยสองคนเป็นแรงบันดาลใจ
แต่บอกเลยว่าใครที่คิดจะจับจ้องว่า
อาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แค่ช่วงแรกหรือเปล่า

รอดูผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์ก็แล้วกันค่ะ

ตอนแรกผมก็แค่คิดว่าผมกลับไปเป็นเหมือนเดิม

พอตอนนี้เนี่ยมันลุยงานหนักอย่างนี้ครับ

ที่สำคัญก็คือมีลูกเป็นแรงบันดาลใจ

ถ้างั้น อ่าก็ให้ดูกันที่ผลงานแล้วกัน

แล้วก็หล่อมากตัวจริงนะคะ